ท่านผู้ชมครับนายสันติที่เป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าสองสามีภรรยาแล้วยัดศพ
เอาไว้ในรถที่ไต้หวันภรรยานี้เขาตั้งท้องด้วยแล้วหนีกลับมาที่ไทยเมื่อวาน
มีแก๊งมาเฟียอีกทีนึงนี่เป็นภาพล่าสุดวันนี้นะครับ
ตำรวจเนี่ย คุมตัวออกมาสอบสวนอีกครั้ง
สุดท้ายแล้วเขาสารภาพนะฮะ
เขาสารภาพว่าฆ่าจริงแล้ว

วันนี้ยอมรับสารภาพว่าทั้งบงการแล้วก็ทั้งฆ่าด้วย
นี่ฮะนายสันติสุภะอภิรดีไพรินอายุสามสิบห้าปี
ผู้ต้องหาตามหมายจับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานี่นะครับ
นายสันติวันนี้กลับคำรับสารภาพนะครับ จากเดิมเนี่ยอ้างว่าแค่หลอกล่อไปให้แก๊งมาเฟีย
แล้วแก๊งมาเฟียเขาฆ่า วันนี้ยอมรับสารภาพว่าร่วมกับพวกอีกสองคน
ฆ่าล่ำมี่กับสามีไม่มีกลุ่มมาเฟียไต้หวันอะไรทั้งสิ้น
ตามที่รับสารภาพเอาไว้เมื่อวานนี้ แล้วนายสันติบอกว่าตัวเองนี่แหละเป็นคนสั่งการวางแผน
แล้วก็ล่อลวงผู้ตายทั้งสองให้มาเจอแล้วก็ลงมือสังหารถามว่ามูลเหตุจูงใจคืออะไร
แต่ตรงนี้นี่แหละต้องไปขยายผลต่อนะฮะว่าจริงหรือไม่จริง
นายสันติอ้างว่าปัญหามาจากความขัดแย้งธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
กับนายประเสริฐแล้วก็ล่ามมี่หรือว่านางสาวพจนีที่ตั้งท้องอยู่ห้าเดือน
นี่ฮะ นายสันติเนี่ยอ้างว่า ได้รับยาเสพติดมาจากแก๊งมาเฟียไต้หวัน
แล้วเอาไปให้ล่ามี่กับสามีเนี่ยเอาไปขายต่อ
แต่หลังจากนั้นผู้ตายทั้งคู่ไม่ยอมเอาเงินที่ขายจากยาเสพติดมาให้นะ
แล้วก็ ไม่ยอมมาเคลียร์นะก็เลยเกิดปมปัญหาเกิดขึ้น
แล้วก็มาสู่การลงมือสังหารกันนี่นะฮะ
พันตรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังการกองปราบรามนะครับ
บอกว่าหลักฐานที่ได้รับมาจากตำรวจไต้หวันณขณะนี้เนี่ย
พบว่าคดีนี้มีผู้ร่วมก่อเหตุอย่างน้อยสามคน
คือนายสันติกับลูกน้องอีกสองคน
นายสันตินี่เป็นหัวหน้าลูกน้องสองคนนี้ตอนนี้เนี่ย

มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ชัดเจนนะครับ
ซึ่ง ตอน นี้ ปมเหตุ จะ เป็นเรื่อง ของหนี้สินอะไรหรือเปล่า据车辆资料 追查， 死者 夫妻 在事发
หรือจะเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติด
ตามที่นายสันติกล่าวอ้างหรือเปล่า

การดำเนินคดีเนี่ยตำรวจไทยกับไต้หวันจะแยกกันดำเนินคดีนะครับ
ไม่จำเป็นต้องส่งผู้ต้องหาไปที่ไต้หวันอีก
การสืบสวนก็จะใช้วิธีการแบ่งปันข้อมูลกันทั้งคู่ทั้งสองประเทศ

ขณะเดียวกันในส่วนของไทยตอนนี้เราได้หลักฐาน

ภาพเคลื่อนไหวต่างผลตรวจดีเอนเอ
หมายจับจากอายการไต้หวันมาแล้ว
ซึ่งเพียงพอที่จะดำเนินคดีกับนายสันติผู้ต้องหาได้
ตอนนี้ยังขาดก็คือรอผลการสอบปากคำพยานแวดล้อม
เดี๋ยวทางตำรวจไต้หวันจะส่งมาให้

ล่าสุดวันนี้นะฮะที่ทางกองปราบคุมนายสันติ
ที่เป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ออกมาสอบสวนเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ
หลังจากนั้นก็ส่งไปฝากขังนะ

ตอนที่คุมตัวนายสันติไปฝากขังเนี่ย

เสื้อแขนยาวสีเขียวนะครับ

ลงมือทั้งบงการทั้งฆ่าทั้งหลอกลวงมา
รายงานข่าวจากกองปราบที่เราได้มานะครับ
หลังจากเค้นสอบปากคำนายสันติเนี่ย
นายสันติสารภาพว่าร่วมกับคนไทยอีกสองคนนะ
ฆ่าสองผัวเมียสองสามีภรรยาสองคนนี้ฮะ
นายสามารถแซ่หลีกับนายธนวัฒน์พุ่มเข็มทอง
ทั้งสองคนเนี่ยนะฮะร่วมกันลงมือนะครับ
แล้วกองปราบบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ
สืบทราบว่าทั้งสองคนนี้ที่ร่วมกับนายสันติพอก่อเหตุแล้วนะ
ออกจากไต้หวันกลับมาไทยเหมือนกันนะฮะ อืมค่ะ
คือนายสันติเอารถบีเอ็มสีขาวที่ยัดศพผู้ตายทั้งสอง
จอดทิ้งเอาไว้ตั้งแต่เก้ามิถุนายน
แล้วกลับมาวันนั้นเลยนั่งเครื่องจากไต้หวันกลับมาสุวรรณภูมิวันนั้นเลย
แต่สองคนนี้เนี่ยคือนายสามารถแซ่หลีกับนายธนวัฒน์พุ่มเข็มทอง
ที่ร่วมกับนายสันติก่อเหตุเนี่ย
กลับมาสุวรรณภูมิเนี่ยมาถึงท่ากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ย
สิบเอ็ดมิถุนายนตามหลังนายสันติมาสองวัน
แต่ตอนนี้หลบหนีไปไหนต่อแล้วไม่รู้
เดี๋ยวต้องติดตามล่าตัวต่อนะครับ
เพราะตอนนั้นก็อย่างที่ทราบเราก็มุ่งไปที่นายสันติใช่ไหม

คือตัวนายสันติเองเนี่ยความจริงเนี่ย
เขาบอกเขาออกไปถึงชายแดนประเทศเพื่อนบ้านแล้ว

แต่ตำรวจให้พ่อเขาโทรเกลี้ยกล่อมจนเขายอมออกมามอบตัว
แต่สองคนนี้ตอนนี้ไม่รู้ไปไหนแล้ว